ดูความคืบหน้าของเรื่องที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
คุณลุงท่านหนึ่งที่ดูแลภรรยาขาพิการอยู่
แล้วก็โดนในจ้างหลอกมาบอกว่าจะเอาค่าจ้างให้
เสร็จแล้วเอามาทิ้งไว้ริมทางรถไฟ
เนี่ยค่ะจนสุดท้ายเนี่ยทีมงานสายใหม่ต้องรอด
มาช่วยค่ะมาช่วยให้หาที่พักก่อน
แล้วก็หารถเพื่อที่จะให้เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดตาก

นี่คือเรื่องราวที่มีการเผยแพร่ออกไปนะคะ
จนทำให้สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยได้รับการช่วยเหลือนะคะ
ช่วงตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ
คุณสมนะคะซึ่งเป็นสามีนะคะ
กับคุณพัฒนันทายะอายุห้าสิบสี่ปีเป็นภรรยา
ก็เดินทางด้วยรถโดยสารถึงจังหวัดตากแล้วค่ะ
นี่นะคะถึงบ้านแล้วนะคะมีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รับตัว
ไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
แล้วก็พาไปตรวจร่างกาย
นางพัฒนันเนี่ยร่างกายค่อนข้างอิดโรยเพราะว่าไม่แข็งแรงอยู่แล้วค่ะ
ก็มีการจ่ายยานัดตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านก่อน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พาทั้งสองคนไปส่งที่บ้านแม่ของนางพัฒนันที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากนะคะ
คุณลุงสมเนี่ยดีใจบอกว่าดีใจที่ได้พาภรรยากลับบ้าน
เพราะว่าจะได้มีคนช่วยดูแลเขาเองเนี่ยจะได้หางานช่างเชื่อมในจังหวัดทำ
หารายได้มาดูแลครอบครัวก็ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าคือเธอก็อยู่กับที่บ้าน
ตัวเองก็จะได้ออกไปหางานได้ค่ะ
ผมผมอยากเชื่อมก๊กก๊กแก๊กแก๊กใต้ถุนบ้านไปงั้นนะแต่ไม่อยากไม่อยากออกไปข้างนอก เอาเอาจริงไหม ไม่อยากออกไปข้างนอกนะ อยากอยู่บ้านบ้านเขาเนี่ยแหละ ว่าไม่ได้หวังได้เยอะเหมือนตอนตอนตอนตอนนี้ เอาแค่น้อยๆพอพอได้อยู่
ได้กินนะ อย่างหนึ่งผมแบกเหนื่อยแล้ว เนี่ยค่ะคือความช่วยเหลือเนี้ยก็มาจากการที่คนที่รู้เรื่องราวก็ประทับใจในความรักนะ
ที่ดูแลภรรยาพิการมาโดยตลอดแล้วก็แถมยังถูกนายจ้างเนี่ยหลอกเอามาทิ้งไว้ที่ริมทางรถไฟด้วยนะคะ
พัฒนาสังคมจังหวัดตากบอกว่าความพิการของนางพัฒนันเนี่ยก็จะขึ้นทะเบียนในจังหวัด
เพื่อที่จะได้ติดตามความช่วยเหลือและดูแลชีวิตความเป็นอยู่
รวมถึงประสานดูแลอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไปที่หน่วยงานสาธารณสุขด้วยนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าได้รับการดูแลแล้ว
ส่วนเรื่องค่าจ้างที่ถูกในจ้างโกงเอาเปรียบไป
สำนักงานแรงงานจังหวัดตากก็จะมาดูแลเรื่องนี้ค่ะ
ก็จะช่วยในการติดตามความคืบหน้าแล้วก็ประสานหางานใหม่ให้กับลุงสมในอนาคตด้วยนะคะ

ตอนนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้พาลุงสม
แล้วก็นางพัฒนันกลับมาแล้วเนี่ยนะคะ
ล่าสุดมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากทีมวันโฮม
พามาถึงบ้านพักแล้วค่ะแล้วก็เดินเรื่องให้เข้าถึงสวัสดิการคนพิการ
ก็จะดำเนินการในวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ
มีการมอบเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่ง สองพัน บาท
เงินทุนประกอบอาชีพ ห้าพัน บาทแล้วก็มีเครื่องอุปโภคบริโภค
แล้วก็นี่ค่ะมีเก้าอี้เข็นสำหรับคนพิการที่อยากได้ด้วยนะคะ
โอ้ชีวิตหลังจากนี้อย่าง น้อยก็จะสะดวกขึ้นนิดหนึ่งนะคะ อืม
ก็จะได้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะคะ